สองกร

เกิดเหตุสะเทือนขวัญในห้องเช่าแห่งหนึ่ง
พื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี

หรือครูอิ๋วอายุ ยี่สิบหก ปี

มือซ้ายมีบาดแผลยาว สองถึงสาม นิ้ว
ข้างศพมีมีดยาวประมาณ ห้าถึงหก นิ้ว

ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ซึ่งพักอาศัยอยู่ห้องเช่าฝั่งตรงข้ามกับครูอิ๋ว

ออกไปซื้อของข้างนอกและมีความเครียด

เมื่อเดินผ่านห้องครูอิ๋วพบประตูเปิด
เหลือเพียงมุ้งลวดจึงลองผลักเข้าไป
หวังจะลักทรัพย์และข่มขืน

จึงคว้ามีดปาดคอจนแน่นิ่ง
จากนั้นเดินออกจากห้องทางประตูหน้า
แล้วอ้อมเข้าห้องตัวเองทางประตูหลัง
อาบน้ำชำระคราบเลือดที่ติดอยู่
และมีบาดแผลที่มือเลือดไหลไม่หยุด

พันเอาไว้แล้วเข้านอน
รุ่งเช้าอีกวันก็ไปทำงานตามปกติ

แต่ไม่รอดพ้นเงื้อมมือของตำรวจ
โดนจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
ผมก็ยอมรับผิดครับ ตั้งใจว่าจะไปรับ
ทรัพย์สินเขาครับ ไม่ได้ตั้งใจข่มขืนตั้งแต่แรก ก็ พูดให้ชัด
พูดตามจริง ก็ตั้งใจนิดหน่อยครับ
พอดีเขาเสียชีวิตก่อน ตกลงเป็นข่มขืนหรือลักทรัพย์กันแน่ครับ
ตอนแรกก็จะไปรักทรัพย์เพราะว่าพังไม่ออกครับ
จากการตรวจสอบประวัติของนายชาตรี

สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพกลางดึก
แล้วเอาตัวไปขังที่สพอื่นแทน

ส่งเรือนจำจังหวัดสระบุรี
คดีนี้หลักฐานที่มัดตัวคนร้ายจนดิ้นไม่หลุด
ที่อยู่บนร่างกายของครูอิ๋ว

ปรากฏอยู่ในห้องเช่าของนายชาตรี

ฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต
แม้ตำรวจจะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้ว

รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

แม้ตำรวจจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้

แต่ก็สะท้อนปัญหาสังคมได้เป็นอย่างดี